ซึ่งในรายละเอียดว่าฟ้องใครยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงทางทนายความจะเรียนให้ทราบ
วันนี้มาจากกับทีมทนายความของ
สกสสนะคะค่ะก็ในการฟ้องร้องเนี่ยสามรายที่เราฟ้องนะคะก็จะมี
เปลวสีเงินนะคะ คุณโรจน์งามแม้น คุณเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนา
แล้วก็คุณมงคลกิตต์ สุขสินธารานนท์
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินคดีเพื่อให้เป็น ตัวอย่างด้วย

นะคะ ในช่วงปลายธันวาต่อถึงมกราคม
เนี่ยจริงๆแล้วมีการหมิ่นประมาทผ่านสื่อจำนวนมากทีเดียวนะคะ
หลีกเลี่ยงนะคะในการที่จะซ้ำเติมเหยื่อ
หรือว่าต่อยอดเจตนาของอาชญากร
โดยการรายงานข่าวอย่างมีจริยธรรม
แล้วก็อยู่ในหลักของจรรยาบรรณ ในขณะที่อีกสื่ออีกส่วนหนึ่ง
เนี่ยเล่นกันเต็มที่เพื่อที่จะได้ยอดไล

หรือว่าสื่อที่หลีกเลี่ยงนะคะ
เราก็ขอแสดงความชื่นชม ดังนั้นการมาในวันนี้เนี่ยก็เป็นการยืนยันหลักการด้วยนะคะ
สำหรับในกรณีสื่อหลายรายที่ได้มีพฤติกรรมหมิ่นประมาทเนี่ย
จำนวนมากถ้าเล่าพฤติกรรมนะคะ คือเขาก็รู้ตัวว่าเขากำลังจะทำการหมิ่นประมาทอยู่
กระทำการใส่สีตีไข่สร้างเรื่องต่างๆอยู่เพราะพฤติกรรมก็คือว่าจะมีการพูดให้คนรู้แหละว่ามันคือเรื่องของเราอย่างชัดเจน
แล้วก็มาต่อท้ายประโยคว่าแต่ไม่รู้นะว่าพูดถึงใคร พฤติกรรมเหล่านี้โบคิดว่ามันแย่มากกับคนเสพสื่อโดยเฉพาะเยาวชน
มันสร้างตัวอย่างที่ไม่ดี และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือมีการคุกคามออนไลน์เกิดขึ้นกับโบ ในระดับที่โบคิดว่าไม่มีใครจินตนาการถึง แล้วมันก็ดำเนินต่อเนื่องมา อันนี้ก็คือเกือบสามเดือนแล้วนะคะ